แต่ว่าก่อนที่จะไปดูผลกระทบที่เกิดขึ้นกับพี่น้องเกษตรกร

ไม่ได้เราไม่ได้ศิลปินฟังเสียงกรี๊ดจากคุณผู้ชมนะ

ถูกต้องค่ะเสียงกรี๊ดที่ว่านี่คือจากบรรดาแฟนคลับวง เอ็กโซ นั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมเขามาเมืองไทยคราวนี้

มาห้าคนไม่ได้มาเก้าคน
แต่เชื่อไหมว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นวันนี้
คุณผู้ชมแฟนมารอตั้งแต่เมื่อคืน

เริ่มกันแล้วสามโมงถึงหกโมงเย็น
แล้วก็คุณผู้ชมอยู่ต่างจังหวัดดูผ่านจอของเรา

เพราะว่าตอนนี้คุณรัชนีคำนึงควร

จะมีการรายงานสดมาจากที่หน้าห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว
บรรยากาศเป็นอย่างไรติดตามจากเธอได้เลยครับเชิญครับ

ที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว

เพื่อแจกลายเซ็นให้กับแฟนคลับผู้โชคดีจำนวน หนึ่งร้อย คนนะคะ
โดยบรรยากาศโดยรอบห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวในขณะนี้
เต็มไปด้วยแฟนคลับที่มาร่วมกิจกรรมนับหมื่นชีวิตเลยทีเดียวค่ะ
เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
โดยขณะนี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ได้มีการพูดคุยกับผู้จัดงาน
ถึงกระแสสังคมที่มีการวิภาควิจารณ์กันอยู่ในขณะนี้
ซึ่งทางผู้จัดนะคะยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะทำให้เกิดความเดือดร้อน
เนื่องจากก่อนจัดงานนั้นมีการวางแผนและเตรียมงาน
ทีมงานเกาหลีที่มีความชำนาญในการจัดงาน
และทำงานร่วมกับทีมงานของไทยไว้ล่วงหน้าเป็นอย่างดีแล้วนะคะ
แต่ด้วยความนิยมของกลุ่มแฟนคลับที่มีต่อศิลปิน
จึงทำให้ควบคุมค่อนข้างลำบาก
ซึ่งผู้จัดก็หวังว่าจะให้งานในวันนี้นั้นสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ
สำหรับด้านความปลอดภัยนะคะมีการเตรียมความพร้อมจัดเจ้าหน้าที่

ส่วนเรื่องข่าวการปิดถนนนั้นก็มีการเตรียมการไว้กับเจ้าหน้าที่แล้ว
หลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดผลกระทบในวงกว้าง
โดยปิดเฉพาะฝั่งโรงเรียนหอวังเท่านั้นค่ะ
ส่วนการจราจรล่าสุดขณะนี้ที่บริเวณถนนพหลโยธินขาออกนะคะ
การจราจรนั้นสามารถเคลื่อนตัวได้ดี
เนื่องจากประชาชนน่าจะมีการศึกษาเส้นทางไว้ก่อนหน้านี้
ทำให้การจราจรนั้นไม่แออัดอย่างที่คิดค่ะ
ขณะที่บริเวณพื้นที่ซึ่งจัดงานในวันนี้นะคะ
แต่เดิมเป็นเส้นทางสำหรับรถโดยสารที่จะใช้เดินโดยสารรับส่งผู้โดยสารบริเวณหน้าห้าง
แต่วันนี้ได้มีการปิดถนนเส้นนี้เพื่อให้แฟนคลับนั้นมารวมตัวกันอยู่ที่นี่
ซึ่งมีการประเมินไว้ว่าจะมีแฟนคลับเดินทางมานับหมื่นชีวิตค่ะ
จะเริ่มต้นตั้งแต่ สิบหกนาฬิกายาวไปจนถึง สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ
รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากห้างห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
โอ้โหนับหมื่นชีวิตอยู่ที่หน้าห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว

คือร้อนนี่คือเป็นความฮอตของศิลปินด้วยแล้วก็สภาพอากาศดูอุณหภูมิตอนนี้เนี่ยอากาศข้างนอกเนี่ยสามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับ โอ้
โลกโซเชียลเขาเป็นห่วงแฟนคลับนะฮะว่าให้ดูแลสุขภาพด้วย แต่ว่า ย้ำกันเรื่องของการจราจรเมื่อสักครู่ นี้เห็นแวบๆว่าเส้นทางจราจรพหลโยธินเนี่ยนะครับยังใช้การได้อยู่นะครับ ใช่ ค่ะ
แต่ว่าเส้นนั้นคือเขาปิดถนนในการสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวอยู่แล้ว
ดังนั้นถ้าช่วงเย็นหน่อยสักประมาณห้าโมงคุณเดี๋ยวติดแน่
จะบอกคุณผู้ชมนะฮะที่จะสัญจรผ่านไปมาเส้นนั้น
เลี่ยงกันหน่อยถนนวิภาวดีรังสิตขาออก
ที่จะขึ้นสะพานข้ามห้าแยกลาดพร้าวไปเซ็นทรัลลาดพร้าว
ธรรมดาก็ติดอยู่แล้วเส้นนี้ สะพานเนี่ย ใช่ค่ะตอน เย็นๆเนี่ย
และเดี๋ยวถ้าเขาปิดจัดกิจกรรมอีกอาจจะติดอีกนะครับ

รวมถึงถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้ามาห้าแยกลาดพร้าว
ซ้ายเข้าถนนผนโยธินด้วยนะคะ
ก็อาจจะติดนะครับถนนรัชดาขาเข้าจากสะพานพระราม
ขึ้นรัชวิภาแล้วก็วนลงถนนวิภาวดี

ถูกต้องรวมถึงทางด้านถนนลาดพร้าวขาเข้า
จากแยกรัชดาลาดพร้าวมาทางปากทางลาดพร้าว

แต่ว่ากลัวจะติดจากเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่ง
ไม่หมดค่ะ ถนนพหลโยธินขาเข้าจากตึกช้างมาห้าแยกลาดพร้าว เอาง่าย
ช่วงนี้ก็คือการจราจรโดยรอบทั้งหมดเลยนะคะ
เพราะว่าเราก็รู้กันอยู่ถ้าใครที่มักจะไปเซ็นทรัลลาดพร้าว
จะรู้เลยโอ้โหผมว่ากุมขมับทุกครั้งที่เวลาไป
เมื่อกี้บรรยากาศภายในห้างนี่คือโอ้โหแน่นมากนะคะ
เพราะว่าแต่ละคนนี้แฟนคลับมารอให้กำลังใจกันเพียบเลยค่ะ
กลัวรถน่ะกลัวรถอย่างเดียวเดี๋ยวรถติดนะฮะ